อุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ต้องตรวจสอบเรื่องนี้เพราะว่ามีคนตายด้วย

รถที่จอดอยู่เนี่ยเป็นรถทัวร์
กำลังพาเด็กไปทัศนศึกษาพาไปสวนสัตว์นะคะ
ปรากฏว่ากระบะมาจะให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
มาเร็วมาแรงแล้วพุ่งชนตายสามศพค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นจังหวะที่กระบะเขามาเร็วมาแรงแล้วพุ่งชนไหม
จังหวะนี้คนในรถกระบะกระเด็น
ออกมาสองคนนะคะเนี่ยแล้วก็ยังมีคนติดอยู่ในรถกระบะอีกหนึ่งคน
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเกือบเกือบตีสามแล้วนะคุณสืบสกุล
เมื่อคืนนี้ค่ะตรงถนนมะลิวันที่สี่แยกไฟแดงหน้าโรงพักเมืองชุมแพที่ขอนแก่น
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตสามศพอย่างที่บอกค่ะ
ตำรวจกู้ภัยแพทย์เวรโอ้โหรีบไปเลยค่ะไปตรวจสอบแล้วก็ไปช่วยเหลือ
ซึ่งเราก็ไปเจอรถคันที่มาชนเนี่ยนะเป็นรถพลิกอัพอีซูซูสีบรอนเงิน
จอดอยู่กลางถนนสภาพเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ

เป็นเศษเหล็กเลยแหละคุณผู้ชมเพราะแรงอัดแรงกระแทกมันแรงมาก
หน้ารถกระบะก็มีผู้เสียชีวิตสองศพนี่ค่ะกระบะคันนี้
ในรถเนี่ยมีศพอยู่อีกหนึ่งศพนะคะนำร่างออกมาตอนแรกยังเอาออกมาไม่ได้
กู้ภัยก็ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาค่ะแล้วก็นำอีกศพนึงออกมา
แปลว่ากระบะคันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตสามศพนะคะ

อีกคนนึงคือนายสถาพรมงคลอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวสมุทรปราการ
และอีกคนนึงเนี่ยชาวสมุทรปราการเหมือนกัน
คือนายสุรวุฒิยวนใจอายุสี่สิบสองปี

สภาพศพไม่ต้องพูดเลยคุณแรงอัดแรงกระแทกแขนขานี่ผิดรูปไปหมดเลยนะคะ
ใช่จริงคันที่โดนเฉียวชนเขาจะเลี้ยวขวาให้คุณ
เลนขวาแล้วนะถูกชนเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็คนขับบอกโอ้โหผมตกใจเลยเพราะว่ามีร่างของสองร่างเนี่ย
กระเด็นมาตายหน้ารถผม เห็นคาตาเลยแหละ
จากแรงอัดแรงกระแทกตรงนั้นน่ะนะคะ
แล้วถามว่ารถทัวร์รถทัวร์เมื่อสักครู่ที่บอกไปอะ
ว่าเป็นรถทัวร์จะพาเด็กไปทัศนศึกษา
คนขับรถคือนายณัฐภูมิโพกระจ่างอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ เขาเล่าให้ฟังนะว่ารถทัวร์นี้เป็นของบริษัทสหกรณ์บริการสวัสดิการไทยเลย สังกัด
สหกรออมทรัพย์ครูเลยที่จังหวัดเลยค่ะก็พาเด็กๆมาจากอำเภอภูหลวงจะพาเด็กไปดูสวนสัตว์โคราช
มากันห้าคันแล้วคันนี้ที่โดนพุ่งชนท้ายอะคุณ
อยู่รั้งท้ายเป็นคันที่ห้า ถามว่าเด็กอยู่ในรถมีไหม อ่าฮะ
มีอยู่กันสามสิบแปดคน เออคันผมรั้งท้ายแล้วติดไฟแดงอยู่คันแรกพอดี
ใช่ค่ะโอ้แล้วจู่นะเสียงโครมสนั่นหลังรถเลย

คือตัวเด็กเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถแล้วก็ตัวคนขับเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
โตโยต้าเนี่ยอีกคนนึงคือนายประสาทเติมภูเขียวเขาก็ให้การค่ะ
เขาบอกว่ารถผมขับออกมาจากหมู่บ้านจะมาซื้อของชำในตลาดเช้าชุมแพงไง
ก็ช่วงนั้นมันประมาณเกือบตีสามแล้วจอดติดไฟแดงอยู่
จอดอยู่แนบขวาติดเกาะกลางถนนนะผมกำลังจะเลี้ยวขวาอย่างที่คุณสืบสกุลบอกแหละ
คันนี้ฮะสีขาวเนี่ยนะฮะ แต่กระบะคันนี้มาถึงก็มาพุ่งชนเลยอะ
โอ้โห ผมช็อกกับภาพตรงหน้ามากๆ ทีนี้หลังจากตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ครับ
ทางพนักงานสอบสวนก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นพนักงานติดตั้งสายเคเบิลของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงขับรถมาหลับในหรือเปล่าแล้วมาพุ่งชนแรงขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบปากคำโดยละเอียดเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
แต่จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพอรู้ว่าเอ่อ
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะอะเดี๋ยวรอความคืบหน้าจากตำรวจด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นรถคันหนึ่งไหมในคลิปวงจรปิดรอดปลอดภัยไปหนึ่งคัน
ก็คือคันสีบรอนเงินเขาคงงนะคุณดูสิ
คันสีบอลเงินที่จอดข้างหลังคันกระบะขาวเนี่ ยโอ้โหงงว่าคันนี้เขาแทรกมาได้ยังไงนะฮะ ใช่ ค่ะ
เหตุสลดนะฮะเสียชีวิตสามนะครับ